ต้องเปิดประเด็นเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่

ตัวเลขของผู้เสียชีวิตวันนี้ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะครับ
ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นสามสิบแปดรายในช่องสีเหลืองตรงนี้นะครับ
รวมผู้เสียชีวิตจากการประบาดโควิดของบ้านเรา หนึ่งพันหกสิบเก้า รายแล้วนะครับ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ตัวเลขลดลงจากเมื่อวานและวันก่อนเยอะเลย
เหลือตัวเลขอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ รายนะครับ
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่โดยทั่วไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย
แล้วก็ที่ติดเชื้อในเรือนจำอีกเจ็ดสิบเจ็ดรายนะครับ
ก็ต้องรายงานตัวเลขของผู้ที่รักษาหายแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ผู้ที่รักษาหายแล้วอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ ราย
ส่วนผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่บ้านเราเกิดการประบาดของโควิด สิบเก้า มา
ก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันยี่สิบสอง รายนั่นเองนะครับ
ส่วนเรื่องของรายละเอียดต่างก็ต้องรอทางสบคแถลงเวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับมีนักวิชาการเขามีความเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้ป่วย
ซึ่งทางด้านของประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยพลอากาศโทนายแพทย์อนุชจิตตินันท์
บอกว่าเห็นตัวเลขการประบาดของโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
คง ถอนหายใจแบบนี้

คงเหนื่อยใจกันทุกคนนะครับ
จะเห็นว่าผู้ป่วยที่อยู่ในระบบรักษาพยาบาลระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น สอง เท่ากว่า
ดูเส้นกราฟแบบนี้ที่อาจารย์เขาเขียนให้ดูชัดนะครับ
โดยเป็นผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาล
นอนในโรงพยาบาลนั่นหมายถึงอาการในกลุ่มสีเหลืองและกลุ่มสีแดง
อาการระดับปานกลางถึงหนักเพิ่มขึ้นไม่มาก
แต่ที่นอนในโรงพยาบาลสนามโดยเฉพาะกลุ่มสีเขียว
อาจจะไม่มีอาการแต่ว่าติดเชื้อเพิ่มขึ้นกว่า หกจุดห้า เท่า
จากเดิมที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่นอนในโรงพยาบาลมากกว่าโรงพยาบาลสนาม
ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมที่มีการเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมจำนวนมาก
ทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาลสนามกับนอนในโรงพยาบาล
มันมีสัดส่วนอยู่ประมาณนี้ครับในโรงพยาบาลสนามหกสิบ

แสดงว่าการเปิดโรงพยาบาลสนามช่วยลดภาระของโรงพยาบาลต่างได้เป็นอย่างดี
แต่ก็จะเห็นว่าเตียงในโรงพยาบาลก็น่าจะอิ่มตัวเหมือนกัน
โรงพยาบาลหลักที่เขาดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองกลุ่มสีแดงเนี่ย
คุณหมอก็ห่วงห่วงว่าโอ้โหเตียงมันเริ่มจะเต็ม
ส่วนผู้ป่วยอาการหนักและใช้เครื่องช่วยหายใจจะเห็นว่าในช่วงสองสัปดาห์แรก
ผู้ป่วยอาการหนักเพิ่มขึ้นเกือบสามเท่าใช้เครื่องช่วยหายใจเพิ่มขึ้นเกือบสี่เท่า
แต่หลังจากนั้นนะครับตัวเลขที่รายงานก็ค่อนข้างคงที่แล้วล่ะ
ในขณะที่มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับ
แสดงว่าเตียงสำหรับผู้ป่วยหนักและผู้ป่วยใช้เครื่องช่วยหายใจ
ก็น่าจะอิ่มตัวเต็มที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ทางด้านของพลอากาศโทนายแพทย์อนุชจิตินันประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย

บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพวกเราก็คงต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะฮะ

พวกเราทุกคนต้องช่วยกันต้องพึ่งพาตนเองไว้ก่อนนะครับ

ซึ่งดูแล้วรัฐบาลคงไม่ล็อกดาวน์เหมือนที่เคยทำในปีก่อน
แล้วก็ตัวเลขตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงพีคสูงสุด
เราอาจจะได้เห็นตัวเลขหลักหมื่นต่อวันในอนาคต
คุณผู้ชมฟังแล้วเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
เราอาจจะเห็นตัวเลขหลักหมื่นต่อวันในอนาคต
นี่ประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยบอกนะครับ
ดังนั้นต้องป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่
ด้วยการอยู่บ้านเลี่ยงที่ชุมชน

คิดเสมอว่าทุกคนมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อให้เรานะครับ

เมื่อนัดก็ต้องไปฉีดเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่การต่อสู้ช่วงสั้นนะคุณ
แต่ว่ามันเป็นการวิ่งมาราทอนระยะยาว
ไม่รู้ว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ตั้งรับรักษาพยาบาลกันอยู่
หรือว่าประชาชนที่ดูแลตัวเองเนี่ย
ใครจะหมดแรงก่อนกัน
ถ้ากรรมการกลางไม่สั่งให้หยุดพักเพื่อเติมแรงกันก่อน

แต่กรรมการกลางที่เขาว่ามันคือโควิด สิบเก้า

ถ้าทั้งมุมแดงอย่างคุณหมอหรือว่ามุมน้ำเงินอย่างคนทั่วไปเนี่ย

คุณหมอถ้าเหนื่อยล้านะเมื่อไหร่เนี่ย หนักเลยนะ

นี่เป็นข้อห่วงใยจากประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ

เราเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่วันหนึ่งครึ่งหมื่นห้าพันกว่า

พอคุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่จะเห็นเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อแตะหลักหมื่นนี่

ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือคิดเสมอว่าคนรอบตัวเราเป็นโควิด

ส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโควิดวันนี้ก็ต้องจับตามอง
นายกรัฐมนตรีถกคอรมอด้วยมาตรการในการลดค่าครองชีพ

การกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจวงเงินหนึ่งล้านสี่แสนล้านบาท

โครงละครึ่งเฟสสามจะอนุมัติหรือไม่
เติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ให้แก่ผู้มีบัตรเดือนละสองร้อยบาทหกเดือน

หรือว่าการเติมเงินให้ผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษอีกจะอนุมัติกันอย่างไรนะฮะต้องรอติดตามการประชุมคร.